น้ำมะพร้าวมาแล้วฮะน้ำมะพร้าวตอนนี้นะครับ
พี่ถามจริงเหมาไปกี่สวนแล้ว

จริงไม่ไม่กล้าไปลองเลยนะฮะ
คือไปที่ตอนนี้เขาลือไปถึงเลยแล้ว

คือผู้สื่อข่าวไปถามแม่ค้าดูขายดีไหม
ที่ร้านโมน้ำมะพร้าวเนี่ยเยื้องกับวัดโพนชัยที่ด่านซ้าย
โยชน์ยังไง ลูกค้าทั้งผู้ชายผู้หญิงทั้งที่
ลูกค้าประจำหน้าใหม่แวะเวียนมาซื้อตลอดทั้งวัน
ต้องการจะพิสูจน์ว่ามันจริงหรือเปล่า
หลังจากมี คุณพี่ผู้หญิงท่านหนึ่งผมเรียกคุณพี่แล้วกันนะฮะบอกว่าจะขอหย่าผัวผัวหกสิบสี่แล้วนะครับโอ้โหไม่ไหวจะมาขอ มีอะไรด้วย

นะครับ ไปถามพี่สาธิตมูลชาติอายุ สามสิบ ปีที่จังหวัดเลยนะครับ
เป็นลูกค้าที่เพิ่งมาซื้อครั้งแรกเล่าบอกว่าหลังจากทราบข่าวแล้วคุณเอ้ยนะฮะมาซื้อเลยอยากพิสูจน์ว่าจะได้ผล
เปล่านะครับคึกคักเหมือนในข่าวหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวลองฟังเสียงพี่เขาดูนะครับ ที่มาซื้อน้ำมะพร้าวที่มาซื้อน้ำมะพร้าวนี่เพราะอะไรเนี่ย
เห็นในข่าวครับเลยจะผมก็เลยลองซื้อกินดู ว่าว่ามันจะยังไง ว่ามันจะคึกมันใน ที่เขาลงข่าวหรือเปล่า เออ ครับ แล้วแล้วทุกวันนี้เราอายุเท่าไหร่ สามสิบครับ
สามสิบนี่ยังไม่ฟิตเหรอ ผมเห็นในข่าวผมก็เลยจะมาลองดูครับ
แล้วคิดว่ามันจะเป็นไปได้ไหม มันก็อันนี้ก็ต้องลองดูก่อนนะครับ เออใครจะกล้าตอบล่ะ

นางสาวพรพักหุมอาจ
บอกว่าหลังจากมีกระแสข่าวออกมาแล้วก็โอ้โห
คุณนักข่าวเอ้ยขายดีมากเลย

ลูกค้ารายใหม่เข้ามาซื้อนอกจากผู้ชายแล้วนะ

คุณภรรยาซื้อไปฝากคุณสามีนะฮะ
ฟังแม่ค้าเล่าหน่อยฮะ

นี่ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงติดขำหรือเปล่าไม่รู้
ค่ะบอกภรรยาชมว่านมโตขึ้นหน้าอกฟิตขึ้น
ประมาณนั้นคอลลาเจนเยอะขึ้นหรือเปล่า

ทุกวันเป็นลูกค้าประจำของเรา หลายคนอยู่

คือเขาบอกคือผู้หญิงซื้อไปให้สามีกินใช่ไหม
คือเขาเขาหมายถึงว่าในมะพร้าวเนี่ยมันมีฮอร์โมน
ในน้ำเนี่ยมันมีฮอร์โมนที่ชื่อว่าเอสโตรเจน
ฮอร์โมนเอสโตรเจนเป็นฮอร์โมนเพศหญิง

แล้วถามว่าฮอร์โมนมันช่วยอะไร
ฮอร์โมนมันช่วยปรับสมดุลในร่างกาย

ผู้หญิงคนไหนก็ตามที่มีฮอร์โมนนี้น้อย
จะมีปัญหาเรื่องของประจำเดือนมาไม่ปกติ

ผู้หญิงที่มีฮอร์โมนเอสโตรเจนเยอะ
ซึ่งเมื่อกี้แม่ค้าพูดว่าผู้หญิงซื้อไปดื่ม

แล้วผู้หญิงหน้าอกเต่งตึงเต่งตึงขึ้นมา
ฟังน้องปุ้ยแล้วฟังคุณหมอบ้าง
คุณหมอกัมปนาศพรยศไกร
ท่านเป็นศัลยแพทย์ระบบเดินทางเดินปัสสาวะ
สมัยโบราณนะน้ำมะพร้าวเนี่ยมีสรรพคุณเป็นเครื่องดื่มบำรุงกำลังทางเพศได้
เนื่องจากในน้ำมะพร้าวจะมีฮอร์โมนไฟโตเอสโตรเจน
ที่มีโครงสร้างและการออกฤทธิ์คล้ายกับฮอร์โมนเอสโตรเจน
ซึ่งเป็นฮอร์โมนเพศหญิงนะครับซึ่งจะช่วยลดอาการร้อนวูบวาบวูบ
วาบอารมณ์แปรปรวนแล้วก็เหงื่อออกตอนกลางคืนอันนี้สำหรับสตรีวัยทอง
ถ้าอย่างนั้นนะผมแนะนำเลยคุณสามีพอภรรยาจะมีประจำเดือน
ซื้อน้ำมะพร้าวให้กินเลยนะฮะจะได้ไม่หงุดหงิด
เอาฮอร์โมนเอสโตรเจนตัวนี้แหละนะครับที่ทำให้อย่างที่น้องปุ้ยบอกไปแล้วก็ แม่ค้าบอกไป ค่ะ
ผู้หญิงผิวพรรณจะเปล่งปลั่ง เต่งตึง อวบอิ่ม มีน้ำมีเนื้อหรือมีน้ำมีนวล จริง ค่ะ ค่ะ
อันนี้สัมผัสมาเองพี่เบิร์ตเพราะเป็นคนชอบทานน้ำมะพร้าวมาก
แต่ว่าอาจจะหาซื้อยากในบางครั้ง
แต่ช่วงไหนใช่แต่ว่าช่วงไหนที่แบบทานเยอะนะ
จะรู้สึกได้เลยว่าผิวพันธุ์มันเปล่งปลั่ง
แต่ฟังดูคือน่าจะมีผลดีกับผู้หญิงมากกว่า

ผู้ชายนะก๊อฟนะคุณผู้ชมนะคุณสุภาพบุรุษ
ผู้ชายเนี่ยพบว่าการดื่มน้ำมะพร้าวมีส่วนช่วย
เพิ่มระดับของฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน
ใช่เทสโทสเตอโรนเป็นฮอร์โมนของผู้ชาย อ่า
แต่เขาบอกว่านิดหน่อย เพิ่มนิดหน่อย นิดหน่อยนิดหน่อย
จะมีผลกับผู้หญิงมากกว่าไอนี่คือมีผลอะไรไหมคะ?
ไม่ไม่มีไม่มีคือจังหวะมันไอขึ้นมาพอดี
ที่สำคัญนะน้ำมะพร้าวมันยังมีแร่ธาตุหลายชนิดที่เกี่ยวกับความฟิต
คุณผู้ชมครับ หลังการซ้อมฟุตบอลของหลายทีมในไทยลีก
มีน้ำมะพร้าวแบบนี้แช่เอาไว้ให้นักฟุตบอลดื่ม ค่ะ
มีนักเทนนิสที่เอาน้ำมะพร้าวมาดื่ม
ว่าอะไรมันมีแมงกานีสมีโพแทสเซียมมีวิตามินต่าง
ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของโลหิต
มันจะมีผลต่อความคึกคักคักคึกปึงปังของผู้ชายได้

คือน้ำมะพร้าวไม่ได้มีผลโดยตรงกับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนของผู้ชาย
แต่ว่าองค์รวมจะทำให้เรื่องของระบบการไหลเวียนโลหิตจากโพเทเซียม

แมกนีเซียมที่มี วิตามิน มังกานิส

อะไรนะพี่คึกคักคึกของพี่ ปึงปัง
ปึงปังผมใช้คำนี้ดีกว่าเพราะว่าจริงคุณหมอใช้อีกคำหนึ่งผมเขินที่จะอ่าน

นะฮะ เออนะครับ